คุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิดสิบเก้าณตอนนี้ต้องตื่นตัวจริง
ต้องตื่นตัวกันทุกภาคส่วนนะคะจากการแถลงอย่างเป็นทางการของกระทรวงสาธารณสุข
ก็คือณวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มอีกห้าคน
แต่นอกเหนือจากห้าคนที่มีการแถลงออกมาอย่างเป็นทางการ
และเป็นข่าวใหญ่คนพูดถึงเยอะมากจริงในวันนี้
ก็คือการออกมาชี้แจงด้วยตัวเองของคุณแมททิวดีน
นักแสดงชื่อดังที่ออกมาพูดเลยถ่ายคลิปบอกเลยว่าผมติดเชื้อโควิด สิบเก้า
และบอกเลยว่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นติดเชื้อจริง
เพื่อที่ให้คนที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาก็จะได้ไปจัดการตัวเองด้วยนะฮะ
เดี๋ยวจะได้พูดคุยสอบถามกันหน่อยนะครับว่าล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ

หลังจากได้อัดคลิปแล้วก็มีคนรับ

ทิวดีนไปขั้นตอนยังไงต่อครับ
สำหรับตัวเองในการที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัว
คือจริงแล้วตั้งแต่ไปตรวจเมื่อวานแล้วนะครับ
ที่โรงพยาบาลก็ก็ใช้ชีวิตตามที่
ยาบาลแนะนำไปว่า ในดูแล้วเรามีโอกาสที่จะเป็น
ก็ให้แยกตัวออกจากครอบครัวนะครับนอนนอนแยก
ผมก็ย้ายมาอยู่อีกห้องหนึ่งที่ที่ไม่มีใครเข้าไปแน่นอน
จนกว่าจะรอผลของโควิดสิบเก้าออกซึ่งก็ออกตอนประมาณ สายๆเที่ยงวันนี้แหละฮะ ครับ ค่ะ
คือเมื่อวานไป ตรวจที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นใช่ไหมฮะ
ครับผมเพราะว่าผมก็ก็ได้เช็คเรื่องของของไวรัสอื่น
คือต้องบอกว่าด้วยผมไปที่ที่โรงพยาบาลด้วยอาการที่ที่มีไข้ตื่นมาเมื่อวานมีไ
ในช่วงสองสามวันก่อนนั้นก็แทบไม่มีอาการเลย
ไม่ได้รู้สึกผิดปกติเลยนอกจากว่าคือช่วงนั้นอย่างที่ทุกท่านทราบคืออากาศร้อนมาก
แล้วผมก็เป็นคนที่ออกกำลังกายกลางแดดแล้วก็วิ่งนู่นนี่อยู่แล้ว
ก็เข้าใจว่าอีกวันหนึ่งก็ไม่แปลกที่เราจะเจ็บกล้ามเนื้อหรือว่าปวดบางส่วน
ซึ่งเหมือนทุกคนที่ออกกำลังกายและบวกกับการที่ผมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว
ซึ่งก็จมูกเริ่มที่จะตันเล็กน้อย แล้วนี่เป็นสิ่งที่ผมเป็นประจำอยู่แล้ว
ปีนี้เป็นมาสามรอบแล้วก็กินยา ภูมิแพ้แล้วก็ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ ค่ะ
ก็หายไปในสองสามวันก็เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น
อาการเราไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกว่าจะเป็นไข้หวัดหรือว่าเป็นโควิดเลย
แล้วก็แม้กระทั่งเมื่อวานก็ตื่นมา ตอนตอนเช้า รู้สึกผิดปกตินิดนึง
มีมีอาการตัวลุมๆไข้เล็กน้อยก็ก็ตรวจไปก็เช็คด้วยประหลอดที่บ้าน
ก็ขึ้นประมาณ สามหก สามเจ็ด อะไรไม่ได้สูงมาก แต่แต่เข้าใจว่ามันอาจจะไม่ได้มีความแม่นยำ
เหมือนเหมือนโรงพยาบาลก็เลย ตัดสินใจคุยกับครอบครัวแล้วไปไปเช็คเลย
ไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือจะเป็นไข้หวัดเหลือกันแล้ว
แต่ก็เราก็ต้องรู้ไว้ก่อนต้อง save คนคนที่บ้านและคนที่อยู่รอบตัวเราให้มากที่สุดนะฮะ
แล้ววันนี้เขาก็แจ้งมาว่าวันนี้ติดใช่ไหมฮะ
ที่ที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ ติดต่อมาประสานงานมาและส่งรถมารับ
เพื่อที่จะพาไปเก็บตัวที่โรงพยาบาล ค่ะ
เห็นบอกว่าจะต้องมีการตรวจสองรอบจากสองแห่งถูกต้องไหมคะ
คือยังยังต้องรอเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ก็อันนี้ผมไม่ทราบเลยว่ารายละเอียดตรงนี้ยังไง
คุณหมอก็โทรมาคุยเองว่าว่าเจอเชื้อตรงนี้แล้ว
แล้วก็ทาง ทางหน่วยงานที่เกี่ยวกับ โรคนี้
เจ้าที่ระดับสูงก็โทรมาคุยเหมือนกันบอกว่าเดี๋ยวเราจะมารับคุณไปนะ

ส่วนว่าเขาจะไปเวลาไปอยู่ที่โรงพยาบาลอีกที่
หนึ่งว่าจะเช็คซ้ำเพิ่มเติมผมว่าก็ก็น่าจะต้องมีอยู่แล้วแหละฮะก็ถ้ามีก็ดี ครับ
คุณคุณแมททิวตอนที่ไปตรวจไปตรวจที่โรงพยาบาลไหนฮะ

แต่เป็นโรงพยาบาลเอกชนทั่วไปอย่างนี้ใช่ไหม

คือเรายกตัวอย่างนะคะเช่นเราไปเจอกับคนที่มาจากต่างประเทศ

เพราะว่าคุณหมอแนะนำครับ
ขั้นตอนแรกที่ที่ตรวจก็คือตรวจไข้หวัดใหญ่
สายพันธุ์ซึ่งอันนั้นคือได้ผลภายในหนึ่งชั่วโมง
ก็ตรวจไปก็รอที่นู่นก็ไม่เจอ
ซึ่งหมอก็บอกโอเคถ้าอย่างนั้นเราเราต้องเช็คต่อไปนะครับ
เพื่อที่จะเจอว่ามันคือตัวไหนที่ทำให้เราเราซุดอย่างนี้
พอก็ดูอาการแล้วก็บอกว่ามันอาจน่าจะต้องเป็นไวรัสสักอย่าง
ครับ คุณ คุณแมทธิวอ่าครับเชิญครับแล้ว ก็
ครับผมก็มีเช็ค อีกยี่สิบเอ็ดสายพันธุ์ของของไวรัส
ที่ที่อาจจะทำให้ผมเป็นได้
และตัวนั้นคือต้องรอผลประมาณแปดชั่วโมง

โอเคก็ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวกลับบ้านไปรอ

คืออยากจะตรวจในเรื่องของโควิดไปด้วยไหม
ผมก็บอกว่าก็ตรวจด้วยครับแน่นอน
เพราะว่ามันถ้ามีโอกาสก็เช็คไปก่อน
ซึ่งโควิดนี่คือใช้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกว่าจะได้ผล

แล้ววันนี้ก็ก็มีการแจ้งมาว่าว่าเป็น
คนเป็นห่วงและให้กำลังใจคุณแมททิวกับครอบครัวเยอะมากนะคะ
ก็ต้องขออนุญาตถามถึงเพิ่มเติมอย่างคุณลิเดีย

ก็คงจะต้องมีการการไปตรวจนะฮะ

แต่ก็เฝ้าดูอย่างละเอียด
โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่ในบ้าน

เท่าที่ผมทราบมาเป็นกลุ่มที่เสี่ยง

พอทราบผลว่าเป็นบวกแล้ววันนี้

มีการบอกครอบครัวบอกผู้จัดการ

ในในช่วงสองสามวัน
ช่วงที่ผ่านมาที่ที่อาจจะมีโอกาส

ถ่ายรายการมาวันอังคารก็มีการถ่ายรายการ

คือค่อนข้างจะปกติแข็งแรง

แล้วก็ก็เราก็อยากจะรีบแจ้งคนที่

บางคนก็ถามว่าทำไมต้องรีบออกมาประกาศ
หรือต้องลงข่าวเองก่อนที่

ผมบอกว่าผมอยากชี้แจงว่าคือตัวผมอะ

และดาราทุกคนที่เจอผม

กองถ่ายตามนู่นนี่ก็เจอคนอีก

แล้วก็ระวังตัวเองให้ดี
แล้วถ้ามีอาการก็ต้องไปตรวจนะครับ

คุณคุณแมททิวครับ มีโอกาสได้คุยกันแล้วก็จะขออนุญาตสอบถามรายละเอียดหน่อยกันแล้วกันนะฮะเพื่อที่สังคม
จะได้เข้าใจกันได้อย่างชัดเจนด้วยนะครับเกี่ยวกับขั้นตอนต่างกว่าที่คุณแมททิว
ออกมาเปิดเผยซึ่งถือว่าดีแล้วนะในการที่สังคมจะได้คนใกล้ตัวจะได้รับรู้ด้วย
คุณแมททิวก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ไปประเทศไหนกลุ่มเสี่ยงหรือว่า
คิดว่าเราไปอยู่ตรงจุดไหนมาไหมฮะก่อนที่จะไปติดเชื้อหรือรับเชื้ออะไรยังไงมา
ไม่มีไปต่างประเทศครับล่าสุดที่ไปต่างประเทศก็คือช่วงต้นต้นเดือนมกราครับอย่างที่ทุก
ทุกคนเห็นก็ไปญี่ปุ่นกันมาซึ่งก็ผ่านไปแล้วประมาณ สองเดือนกว่าแล้ว

เราไปอยู่ในที่ที่มีคนรวมตัวกันเยอะที่ไหนบ้างไหมคะ

เช่นมีกลุ่มคนอย่างที่ สนามมวยอย่างเงี้ย สนามสนามมวยหรือว่าหรือว่านั่นก็เป็นชีวิตปกติอยู่แล้วหรือยังไง
ด้วยด้วยด้วยสายงานและด้วยด้วยชีวิตปกติผมอะผมก็จะคลุกคลีกับคนคนมากมายเอ่อ
ด้วยการจัดรายการหรือว่าไปที่ต่าง ที่ผม
จริงแล้วในช่วงนี้มีค่อนข้างจะน้อย
วันที่หกมีนาครับผมหกมีนานะฮะผมทำงานอยู่ที่สนามมวยลุมพินีครับ
มีนาสนามมวยลุมพินีตรงนั้นนะฮะ

ทีนี้พอเริ่มมีอาการเป็นไข้ก็อย่างที่คุณมัทธิวเล่าให้ฟัง
เมื่อวานก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้ววันนี้คุณหมอก็ยืนยันมา
ใช่ครับแล้ววันที่เจ็ดผมก็จัดมวยอีกที่

ที่หนึ่งซึ่งก็ตรงนั้นจะไม่ค่อยมีคนเพราะว่าเป็นเป็นการจัดแบบปิดคือปิดสนาม
คือไม่ให้คนดูเข้าไปมีเฉพาะ ทีมงานที่ที่จำเป็นที่ที่สำคัญแต่ว่าที่ที่ลุมพินีก็เจอคนเยอะบอกบอกตรงๆว่าว่าเยอะครับ อ๋ออยากจะแนะนำอะไรไหมคะ
คนที่ได้เจอคุณแมททิวก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่จะตรวจพบว่าติดโควิดสิบเก้า
ข้อมูลคุณแมททิวเป็นประโยชน์มากจริงนะคะ
อยากจะให้แนะนำว่าในวันไหนสถานที่ไหนเวลาไหน
คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยจะได้ไปตรวจจะได้ระวังตัวและกักตัวกันด้วย

ก็มีหกมีนาใช่ไหมหกมีนาที่สนามมวยลุมพินี
แล้วก็มีเจ็ดมีนาไปอีกสนามมวยหนึ่งใช่แล้วหลังจาก
นั้น ก็ไปอัดเทปรายการงานอีเวนต์อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ อ่าไม่ไม่

ส่วนมากก็จะอยู่แถวค่ายผมนี่แหละฮะ
มีโอกาสเจอคนบ้างแต่ไม่ได้แบบใกล้ชิดอะไรขนาดนั้น
ก็คือก็เจอผ่านก็จะเดินไปเดินมา
มีเจอทีมงานที่ที่มาซ้อมของ ของ
พวกเขาก็ทยอยไปไปเช็คอยู่
ไปตรวจโควิดอยู่นะครับ
วันวันจันทร์ผมไปตีกอล์ฟ
วันจันทร์ผมไปตีก๊อฟที่สนามก๊อฟ

ผมก็ไม่อยากจะพูดไปให้ที่ไหนเสียหาย

สำหรับคนที่อาจจะได้สัมผัสผมในวันนั้น

ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงด้วย

แล้วก็ไปออกกำลังกายต่อ อืมอ่าโทษทีโทษทีผมลืมวันอาทิตย์อะ
วันอาทิตย์ผมออกกำลังกายที่ค่ายกับกลุ่มเพื่อน
ซึ่งก็ค่อนข้างจะแบบหนักอยู่กลางแดดอะไรอย่างนี้ถึงว่า อาจจะทำให้ร่างกายสุดไปด้วย
วันจันทร์ผมไปตีก๊อฟตีก๊อฟเสร็จแล้วผมก็ไปออกกำลังกายอีกที่หนึ่งไปเป็นฟิตเนสเล็ก
แถวบางนาที่หนึ่ง
มีแค่ผมและผู้จัดการที่ไปคนคนที่สอนผมก็คงจะจะรู้ตัว
แล้วตอนนี้ว่าผู้จัดการก็น่าจะแจ้งไปแล้ว ครับ ก็ไปเจอ

ครับ อ่าคุณแมททิวครับ

เดี๋ยวยังไงลองลองต่ออีกสักทีกันแล้วกันเนอะ

ข้อมูลเป็นประโยชน์จริงนะคะขอบคุณคุณแมททิวที่บอกอย่างละเอียด
ว่าก่อนที่จะตรวจพบว่าติดโควิดสิบเก้าไปไหนมาบ้าง
เพราะคนอยากรู้จริง
เราจะได้ถามเพิ่มด้วยว่าใช่เนี่ยตอนนี้ถ้าถ้าฟังจากช่วงแรกที่คุณแมททิวเล่าให้ฟังก็คือ
เจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขติดต่อมาแล้ว เดี๋ยวกำลังจะมารับ ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการแล้วก็มีเรื่องของครอบครัว
เพื่อนร่วมงานต่างเนี่ยนะเอาเป็นว่าคุณแมททิวดีน
ไม่ได้ไปต่างประเทศมาเลยนอกจากญี่ปุ่นตั้งแต่เมื่อต้นปี ใช่
ซึ่งแน่นอนว่าเลยเวลาสิบสี่วันในการกักโรคมาแล้ว
จนผ่านมาเนี่ย คุณแมททิว คุณแมททิวครับคุยกันอีกครั้งนะฮะ
ขออนุญาตอธิบายอธิบายต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ
จากวันวันจันทร์ไปอังคารใช่ไหมอ่าวันอังคารไปไหนนะฮะ
วันอังคารก็อยู่ที่ค่ายมวยครับถ่ายรายการ
รายการสามแซ่บที่ที่ค่ายนะครับ
รายการสามแซ่บที่ที่ค่ายก็จะมีพิธีกร
ซึ่งก็ พอรู้ว่าเป็นผมก็ งานไปแล้วก็
แล้วก็แจ้งทางพิธีกรทั้งสองคน
แล้วก็ทีมงานด้วยให้รับทราบว่าต้องระวังนะครับผม
รวมไปถึง ตรงนั้นด้วย
เสร็จแล้ววันพุธผมไปถ่ายรายการที่ช่องสามครับ
เหมือนผมกำลังทำให้ทุกคนชิบหายแต่

ไม่หรอกครับก็ทุกคนเข้าใจได้ครับว่ามันไม่มีใครอยากเป็นหรอกฮะ
ถูกต้อง โรคแบบนี้อาการแบบนี้ ครับ
ผมก็นี่แหละ ขออภัยจริงครับคุณ
ปัญหามากกับชีวิตหลายคนเลยผมรู้สึก รู้สึกแย่
แต่คนให้กำลังใจเยอะจริงคุณแมททิวไม่ต้องห่วง
ข้อมูลต่างเหล่านี้ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะ
วันพุธอัดรายการที่ช่องสามแล้วพฤหัสมีไหมฮะ

เสร็จแล้วเสร็จที่ช่องสามผมก็เดินข้ามถนนไปไปซื้ออุปกรณ์กีฬาที่ที่ห้างตรงข้ามนะฮะ
ที่ที่อยู่ในอยู่ในโลตัสพระรามสี่ตรงนั้น ผมดูนิดนึงที่ดิแคทลอน ครับ
เสร็จแล้วกลับมานอนแล้วก็ตื่นมารู้สึกอ่อนมีไข้ อ่อนๆครับ

ส่วนณขณะนี้ก็คือคุณแมททิวได้รับการติดต่อมาจากทางเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้ว
และกำลังรอที่จะมารับเพื่อจะเข้าสู่กระบวนการใช่ไหมฮะ

แล้วส่วนภรรยาลูกหรือว่าครอบครัวตอนนี้ยังไม่มีใครมีอาการผิดปกติ
แต่ก็จะต้องเข้าสู่เรื่องของการกักตัวอะไรก็ว่ากันไปตามขั้นตอนต่างที่เขาได้แนะนำกันไว้
ครับแน่นอนครับ อืม ต้องก็ต้องทำตามนั้น
แต่ผมอยากจะบอกว่าคือมันมันมันน่ากลัวจริงๆครับ
คือจากที่ดูไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ ผมว่ามันน่ากลัวตรงที่ว่าคนอย่างผมที่แบบออกกำลังกาย
ร่างกายค่อนข้างจะแข็งแรงอะ อาการอะมันมันแทบไม่มีเลยนะครับมัน
ถ้าไม่ตื่นมามีไข้วันนั้นอะ หรือเราคิดในแง่ว่าถ้าเกิดผมไม่ได้มีลูกเล็ก หรือว่าไม่ได้มีอะไรอะ
ผมอาจจะไม่ไปตรวจก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกแย่ถึงขนาดต้องไปตรวจขนาดนั้นนะฮะ
ซึ่งก็ก็อยากจะตักเตือนและบอกทุกคนว่าก็ต้องดูอาการตัวเองให้ดีครับถ้า แม้แต่สงสัยอะนิดนึงก็ควรจะปรึกษาคุณหมอและและไปตรวจ ได้ครับ ค่ะ ค่ะ ครับ
อย่างตอนนี้อาการเป็นยังไงฮะคุณแมททิว ตัวร้อนอยู่ไหมหรือว่าเป็นยังไงบ้างอาการณขณะนี้ที่เขาบอกว่าเราเราติดในเบื้องเราติดแล้วเนี่ยโควิดสิบเก้าเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะจนถึงตอนนี้ก็ไข้ขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้อยู่ในระดับที่แย่มากสักเท่าไหร่ผมว่ากินแค่พารา อ่า
ตามที่คุณหมอบอก เจ็บคอตั้งแต่แรกผมไม่เจ็บเลยนะครับน้ำมูกไม่มีเลย ปวดตามตัวตอนนี้ไม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยคือปกติ
ก็คือก็ ธรรมดาแล้ว มีแค่คัดจมูกเล็กน้อยเหมือนเป็นภูมิแพ้

ดังนั้นนะตอนนี้อยากจะฝากบอกอะไรถึงคนที่ให้กำลังใจคุณแมททิวอยู่บ้างคะ
ก็ขอบคุณจริงๆครับก็ก็จากใจจริงก็ ผมก็เป็นห่วง สังคม ทุกคนที่ผมได้สัมผัสโดยเฉพาะ ครอบครัวผมแน่นอนเอ่อ
ลูกภรรยา พ่อแม่ผมพ่อแม่เดียก็ ก็ไม่ได้อยากจะให้ทุกคนอยู่ใน สถานการณ์แบบนี้ ก็ขอบคุณจริง

ยังไงเราก็ต้อง ช่วยกันให้ให้ผ่านพ้นตรงนี้ไปให้ได้ก็ขอให้คนเป็น ไม่มากหลังจากนี้ไป
ผมเชื่อว่า คุณแมททิวยังไงเดี๋ยวต้องกลับมาหายดีแข็งแรงแน่นอน

ใช่แล้วคุณแมททิวแข็งแรงอยู่แล้วด้วย

มีอะไรอยากฝากบอกถึงทุกคนอีกสักครั้งไหมครับ

ทุกหน่วยงานที่ ประสานงานมา
เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือผม
ก็ขอให้ช่วยเหลือทุกคน
เหมือนที่ที่ช่วยและให้กำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ

โรคนี้จะได้หายไปจากโลกเราฮะ ครับ

เป็นกำลังใจให้และหายไวนะคะ ครับ

คือต้องให้กำลังใจกันทุกคนแล้วฮะ จริงจริงค่ะ
ไม่ใช่ว่าแค่คุณแมททิวหรือว่าครอบครัวทุกคนนะครับ
ทุกคนในประเทศไทยในโลกใบนี้เราต้องสู้กับมัน
โดยเฉพาะการสังเกตตัวเอง

สังเกตอาการของตัวเองอย่างที่คุณแมททิวบอกและคุณแมททิวแนะนำว่า
ถ้าเราเริ่มป่วย ไม่ว่าจะมากจะน้อยหรือเริ่มมีอะไรผิดปกติในตัวเอง
ไปหาคุณหมอก่อนเลยจะได้รู้ไวรู้ไวหายไวครับ
คือวันนี้ที่ผมคุยในรายการถามตรงวันนี้จัดรายการแทนคุณจอมขวัญเนี่ยนะ
เดี๋ยวผมขออนุญาต เพราะว่าต้อง อ้างอิงชื่อของคุณหมอที่ผมได้ได้พูดคุยด้วยในวันนี้
ที่ถามว่าโควิดจะยังไงจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนเนี่ย
รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์
ผมก็ถามว่าคุณหมอถามจริงเนี่ยตอนนี้วัคซีนก็ยังไม่มียาก็ยังไม่มี
ก็รักษากันตามอาการแบบเนี้ยแล้วสถานการณ์ณขณะนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยเนี่ย
เราจะจัดการโควิดได้เมื่อไหร่เราจะ โลกจะกลับมาปกติสุขเมื่อไหร่
คุณหมอบอกว่าคาดว่าประมาณสองปีสองปี
แต่จะเร็วหรือช้าเนี่ยมันขึ้นอยู่อย่างนี้คุณเขียนมาสอน
หนึ่งก็คือถ้าเราเจอวัคซีนเราได้ยา อันนี้แน่นอนว่าสบายแล้วใช่ไหม อ่า อันนี้จะไว ค่ะ
กับสอง ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะทางการแพทย์ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ก็คือติดติดกันติดกัน ติดจนคนเนี่ย สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองอะ
ใช่ไหมตามหลักของไอ้เชื้อโรคต้านไวรัสวัคซีนต่างมันก็คือนี่แหละ
จะต้องให้ข้อมูลข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ
ตรงไปตรงมาเพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกคน
และประชาชนเองอย่างที่บอกต้องระแวดระวังตัวเองด้วย
แล้วท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าที่สำคัญมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม
คือตัวเองนี่แหละ ถ้ารู้ว่าไอจามเป็นหวัดคุณอย่าออกไปแพร่เชื้อให้คนอื่น ใช่
ต้องรับผิดชอบต่อสังคมอันนี้สำคัญที่สุดเลยสำคัญมากคุณผู้